เตรียมสิ่งของนะฮะที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาไว้มอบให้กับญาติโยมทุกท่านด้วย
ค่ะนะครับมีทั้งเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับแล้วก็เหรียญของตะไข่หรือว่าไอ้ไข่
นี่นะฮะทุกผู้ชมครับโอ้โหเนี่ยญาติโยมที่ทราบข่าวบอกว่า
อยากจะไปไหว้พระที่นั่นเหลือเกินนะครับ เจ้าวาดวัดห้วยมงคลนะครับ
ท่าน พระพิสาร สิทธิคุณนะครับท่านเจ้าคณะ ท่านเจ้าคุณไพโรจน์ประภัสโรนะฮะ
จ้าวาดวัดห้วยมงคลเจ้าคณะตำบลทับใต้อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคิริขันธ์นะครับ
บอกว่าในช่วงเทศกาลปีใหม่ทุกปีเนี่ยทางวัดห้วยมงคลจะแจกวัตถุมงคลเป็นของขวัญปีใหม่
ให้กับญาติโยมนะให้กับประชาชนที่เดินทางมาทำบุญที่วัดนะครับ
ปีใหม่ที่จะถึงนี้วัดห้วยมงคลได้จัดสร้าง พระหลวงปู่ทวด พิมพ์เตารีดเล็ก เป็นเนื้อว่านคลุกรักนะฮะ
ผสมดินกากยักษ์ แล้วก็ว่านอีกหนึ่งร้อยแปดชนิดนี่นะครับตามแบบฉบับโบราณในการพิมพ์พระหลวงปู่ทวด
ด้านหลังขององค์หลวงปู่ทวดเนี่ยจะโรยด้วยผงพุทธคุณมีโค้ดตัวนะด้วยนะฮะ
แล้วก็ชื่อวัดห้วยมงคลติดอยู่นะครับนี่เป็นหนึ่งอย่างนะครับ
นอกจากนี้นะครับมีเหรียญไอ้ไข่รุ่นขวัญถุงนะฮะเนื้อทองแดงขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางสองเซนติเมตร
ด้านหน้าเป็นรูปไอ้ไข่วัดห้วยมงคลด้านหลังเป็นรูปถุงเงิน
จะเอาไว้แจกให้กับญาติโยมทุกคนที่มาทำบุญที่วัดในช่วงปีใหม่นะฮะ
คือท่านเจ้าวาดวัดห้วยมงคลบอกว่าหากใครได้ไว้ในความครอบครองแล้วเนี่ย
เชื่อกันว่าจะทำให้ชีวิตเนี่ยมีมงคลมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ
มีเมตตามหานิยมมีโชคลาภด้วยแคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันตรายใดทั้งปวงด้วยนะครับ
นี่นะฮะทางวัดจะทำพิธีปลุกเสกก่อนนะฮะพิธีพุทธาพิเศษใหญ่
ในวันที่หล่อไอ้ไข่เนื้อทองเหลืองนะครับทั้งสองแบบนี้นะครับ
ขนาดความสูงเนี่ย สามจุดสามเก้า เมตร น้ำหนักหนึ่งตันถอดแบบมาจากไอ้ไข่ไม้ตะเคียนพันปี
ในวัดห้วยมงคลระหว่าง สิบเก้าถึงยี่สิบสอง ธันวาคมนี้ สี่ วันนะฮะ
หลังจากนั้นนะครับท่านผู้ชมครับ ท่านที่ไปทำบุญในวันขึ้นปีใหม่
มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้วันเดียวเท่านั้นนะครับ
ใครที่ไปทำบุญนะฮะที่วัดห้วยมงคลนะครับหนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะฮะตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปนะครับ
ท่านจะได้รับแจกวัตถุมงคลก็คือเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับแล้วก็ไอ้ไข่คนละหนึ่งชุดรวมสององค์นะฮะ
ตั้งแต่แปดโมงครึ่งนะฮะเป็นต้นไปหนึ่งมกราคมนี้เท่านั้นนะครับซึ่งทางวัดบอกว่ามีจำนวนจำกัดด้วยนะครับ
ส่วน สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกสาม นะครับคืนส่งท้ายปีเก่านะฮะที่วัดห้วยมงคลที่หัวหินประจวบคีรีขันธ์
นะครับก็จะมีพิธีสวดมนต์ด้วยนะครับท่านผู้ชมก็สามารถเดินทางไปร่วมสวดมนต์ข้ามปีได้นะฮะ
เสริมสิริมงคลให้กับชีวิตนะครับที่ลานหน้าองค์พระหลวงพ่อทวดองค์ใหญ่นะฮะ
หลังจากนั้นเข้าสู่ปีใหม่นะฮะถ้าทำบุญต่อที่วัดเลยเนี่ยนะฮะท่านจะรับวัตถุมงคลด้วยนะครับ ให้เป็นที่ระลึกเป็นอนุสติ เล็กๆน้อยๆนึกถึงพระสงฆ์เป็นบุญเป็นกุศล
แล้วก็นอกจากนี้เราก็มีจำนวนจำกัดนะแจกสองอย่างเนี่ยแจกพระทวดองค์หนึ่งไอ้ไข่ตนหนึ่งแจกสำหรับคนที่มามีจำนวนจำกัดหมดแล้วหมดเลยนะ นี่ฮะก็เลยมาบอกต่อกันนะฮะหลวงพ่อท่านฝากมาครับ